สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว

สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
รายการอบจมหาสนุกวันนี้

นุโลกดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ
ตื่นตาตื่นใจตอนนี้สองพิธีกรคู่หูอารมณ์ดีพร้อม แล้วล่ะครับที่สวัสดี ครับสวัสดีค่

กับหลากหลายเรื่องราวเชิญครับเชิญ

ผมเคยไปเมื่อนานมาแล้ว
แล้วก็จำไม่ได้ว่าสภาพณวันนี้เป็นอย่างไร

ก็ไม่ต้องพูดถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ต้องพูดได้ไหม

เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเรื่อยไง

มันมันเหงาเหงาอะพี่
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญซึ่ง

ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบอลเชิญยิ้ม

นึกว่าคุณบอลเนี่ยหายไปไหน
ที่แท้ก็แอบมานั่งอยู่กับสาว

นี่เอง น่ารักพอกับสาวสวยที่บ้านไหมล่ะครับ
กำลังหาไลน์คุณแม่เขาอยู่

ไม่รู้ไม่รู้ผมจะสแกนบาร์โค้ดตรงไหนแม่ลายทั้งตัวเลยอะ

เฮฮากันตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยนะครับ
เพลงเนี่ยเขามันจริง
ดูเต้นกันจนหยุดไม่อยู่
แล้วล่ะเนี่ย พูดถึงมาที่พิศนุโลกแล้ว

หลายครั้งแล้ว ที่ไม่เคยได้มาแต่อยากมา พูดเหมือนอยากพูดเหมือนเคยมาที่
หลายครั้งแล้วครับที่อยากจะมา อำเภอเนินมะปรางชื่อก็บอกแล้วตรงเนินน่าจะมีต้นมะปรางอยู่
แต่ไปดูแล้วมีแต่มะขวิด ครับผม เออเราไม่รู้จริง เอาอย่างนี้ดีกว่า
ผู้รู้เป็นคนท้องถิ่น รู้จากอำเภอนี้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านปลัดอบจพิษณุโลกของเรานะครับ ใช่แล้ว
คุณอาคมตรีเจริญขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านประหลัด อำเภอนี้เนี่ยคืออำเภอเนินมะปราง อำเภอนี้มีความสำคัญยังไงกับพิษณุโลก ครับผม ครับอำเภอ

โอเคงั้นไปดูกันครับความสวยงามของอำเภอเนินมะปรางครับ
การเดินทางทำให้เราได้เห็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับ
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกเป็นอีกหนึ่งอำเภอเล็ก
โอบล้อมไปด้วยความสุขคุ้นเขาและธรรมชาติ
ลองเปลี่ยนชีวิตที่รีบเร่งมาสัมผัสความอบอุ่นแบบเรียบง่ายกันเถอะครับ
ซึ่งวันนี้มีไกด์คนพิเศษอย่างท่านประหลัดอำเภอพร้อมนำทางไปทุกที่แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมนายคำผันโมกเทสงฆ์ปลัด อำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองอำเภอเนินมะปราง
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ อำเภอเนินมะปราง
ดินแดนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ
เช้าเช้าแบบนี้เนี่ยเราไปสูดไอดินกลิ่นหมอกกันที่บ้านรักไทยในตำบลชมพูกันเถอะครับเห็นอะไรไหมหน้าหนาว หัวใจลอยได้เฮ้ยไม่ใช่แล้วล่ะครับนั่นมันต้นไม้รูปหัวใจซึ่งเป็นจุดชมวิวที่เรียกกันว่าชิงช้าต้นไม้
ความพิเศษเนี่ยมันอยู่ตรงที่เมื่อขึ้นไปนั่งบนชิงช้าแล้วล่ะก็เราจะสามารถมองเห็นทิวเขาและพื้นที่ของห้าจังหวัดเลยนะนั่นก็คือพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์และลพบุรีโอ้ยอะไรมันจะสวยงามขนาดนั้น
ที่แรกที่ผมได้พาผู้ชมไปเที่ยวที่บ้านรักไทยความสวยงามแบบธรรมชาติและที่ต่อไป ผมจะพาผู้ชมไปที่บ้านผาลังหมีตำบลทย้อย ซึ่งชาวบ้านที่นั่นมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่แบบพอเพียง
ด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติทำให้ชาวบ้านที่บ้านผารังหมีแห่งนี้เนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติและนำสิ่งรอบข้างมาทำให้เกิดประโยชน์และเกิดมูลค่าครับยามว่างเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมารวมตัวกันแบบนี้นี่แหละ
นำต้นกกมาถักทอเป็นเสือใช้เองบ้าง
ขายบ้างนำก้านมะพร้าวที่หาได้ตามหมู่บ้านเนี่ยมาทำเป็นไม้กวาดนำไม้ไผ่มาสานเป็นพัดด้วยน่ารักจริงๆนะจ๊ะ
ไม่เพียงเท่านั้นครับชาวบ้านเขายังมีการทำผ้ากันด้วยนะแม่ดูดูแม่แม่แต่ละคนเนี่ยช่างมีความสุขจริงๆเลยนะครับยิ้มแย้มกันแบบนี้เนี่ยผ้าที่ทอคงออกมาสวยน่าดูเลยใช่ไหมล่ะใครที่อยากได้ผ้าทอสวยๆฝีมือแม่ๆแบบนี้ก็แวะเวียนมาที่บ้านผารังหมีกันได้เลยครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะเขายังมีการทำเกษตรอินทรีย์แบบวิถีพอเพียงอย่างการขยายพันไม้แบบนี้ด้วยนะครับ
มีทั้งต้นมะปรางต้นทุเรียนเห็นพันไม้สมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้เอง สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ
ไปชมหมู่บ้านวิถีพอเพียงมาแล้วนะครับ
เป็นการเดินทางที่คุ้มค่ามากเลยล่ะครับ
เมื่อมาถึงตำบลบ้านมุงเราก็จะพบกับหมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูน
โดดเด่นจนละสายตาไม่ได้เลยล่ะครับ
ภูเขาหินปูนที่เห็นอยู่นี้เนี่ย
มีลักษณะสลับซับซ้อนทอดยาวไปรอบหมู่บ้านเลยนะแม่
นึกว่าอยู่คุณหมิงประเทศจีนนู่นน่ะ
และไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือ
การมารอชมฝูงค้างข่าวบินออกจากถ้ำนับล้านตัวล่ะครับ

ซึ่งสามารถชมภาพแบบนี้เนี่ยในช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครับ
ถือเป็นโชคดีของคนที่นี่จริงนะครับ
ที่ได้อยู่กับธรรมชาติที่สมบูรณ์ขนาดนี้
อยากให้ลองแวะมาเที่ยวอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกกันเยอะนะจ๊ะ

โอ้โหเรื่องราวเยอะแยะมากนะฮะอำเภอนี้นะฮะ

และมันมีวิถีของความเรียบง่าย

แล้วที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือธรรมชาติที่ก่อเกิดนะฮะ
เป็น ผลผลิตขึ้นมาผลผลิตขึ้นมา
ตรงนี้คือออร์แกนิคทั้งหมด

มีข้าวหลากหลายชนิดเลยค่ะมีอะไรบ้างคะ

แล้วก็จะมีสีดำนี่ก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่

อันนี้ข้าวกล้องนี่ก็คือข้าวกล้องหอมมะลินะฮะ
อันนี้ข้าวกล้องหอมมะลิข้าวไรซ์เบอร์รี่

ที่เป็นข้าวสวยหอมมะลิธรรมดา

แต่ละข้าวจะมีความอร่อยของตัวเอง ค่ะ

มีดมก่อนด้วย หอม เลย เป็นไงพี่ หอมหอมมะลิ ไหมครับ

อืมหอมนะฮะ เฮ้ยแล้วไม่แข็งด้วยอะ

แม่ท่านประหลัดนี่
รู้งานจริงเลยนะครับเนี่ย
ข้าวหวานเป็นน้ำตาลแล้วมั้งครับท่าน

ที่เป็นห่อเล็กนี่นะครับ ราคาแค่ห้าสิบบาทครับ

ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอรี่ห้าสิบบาท

ต่อเม็ดเม็ดละห้าจะ บ้าเปล่า ต่อแพ็คนี้ อ๋อต่อแพ็ค ต่อแพ็คต่อแพ็ค ต่อถุงครับ
แล้วจะได้กำไรเหรอคะเนี่ยแค่นี้เองอะชาวบ้านจะมีเงินพอไปจุนเจือครอบครัวไหมเนี่ยห้าสิบบาท

ที่นี่เราไม่ไปยึดติดอยู่กับเคมี

ปุ๋ยหมักเองปุ๋ยคอกปุ๋ยบัวปุ๋ยน้ำยาฉีดฆ่าแมลงก็เป็นหมักเอาเองใช่ไหม

นี่ไงเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกเป็นปลอดสารพิษไม่ได้
ถือว่าต้นทุนมาไม่แบบไม่สูงมาก นะฮะ ถูกต้อง มีพื้นที่สักไร่สองไร่ไหมล่ะ มีอะสิ
แต่ปลูกอะไรไม่ได้เลย น้ำท่วม ทำไมอะ
ไม่ได้มีแค่นี้ไม่ได้มีแค่ข้าว อ่าท่านประหลัดไปดูด้านนู้นสวยงามมากเลยฮะ ครับ ครับ

อันนี้ไม่ได้ทอแบบสารขัดกัน
มีมี มี ตัววิ่งตรงแล้วก็มีตัวขวางตัววิ่งไป ก่อนแล้วก็

เก็บริม สวยงามมากเลย อย่างนี้
ผืนนึงเท่าไหร่ฮะสมมติว่าผืนอย่างนี้ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทครับ

ไป นอนกัน ดีกว่าตอนนี้ พี่ลองนอนดูลองนอนดู ลองนอนด้วยสบายไหม
ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะความสุขสบายนะนะคะ

เออ โอ้รถ รถชนหมาตาย

ถือว่าเป็นอำเภอเล็กที่เรียนรู้อยู่อย่างพ่อเพียง
และรู้จักนำสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย
มาสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ดีเลยทีเดียว
ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เด่นแบบนี้เนี่ย
ก็แวะเวียนกันมาได้ที่อำเภอเนินมะปรางกันเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าทั้งอิ่ม อิ่มท้องแล้วก็นอนหลับ
แน่ มีความสุขมากโหเยี่ยมเลยนะครับผมถูกต้อง
อ้าวช่วงหน้าไปไหนดี ไปในช่วงขอเติ ม เย้ อบจ.